แต่ว่าบ้านนี้เขาบอกงงหญิงสาวเจ้าของบ้านบอกงง
คือเป็นลักษณะบ้านเนี่ยที่เป็นมีระเบียงติดกันกับเพื่อนบ้าน

ให้ช่างเนี่ยปีนมาถึงระเบียงบ้านเธอ
ไม่ได้ขอด้วยนะฮะถ่ายคลิปเอาไว้นะครับไปดูนะฮะ
กูอาบน้ำก็โจมอกเดินออกมาจากห้องน้ำกูตกกระจายเลยอีห่า ข้างบ้านก็ทำหลังคาบ้านแล้วปีนมาบนระเบียงบ้านกูแบบนี้ก็ได้หรอ ไม่มีขออนุญาตสักคำ กูก็เออไปดำๆมองๆเนาะไปถ่ายใกล้ๆเนาะ มึงดูมึงดู นี่ฮะ
หลายคนที่เป็นคนใช้เล่นแอป ติ๊กต๊อก ชอบใช้เอฟเฟคเสียงแบบนี้ คลิปเราไม่ได้พังหรือเสียหายนะคะแต่เป็นเอฟเฟกต์เสียงที่เขาใส่อยู่แล้ว เป็นเอฟเฟกต์เสียงนะฮะท่านผู้ชม

คือทำสองวันแบบนี้ฮะเธอบอก

ปีนข้ามฝั่งระเบียงมาทำแบบเนี้ยสองวันวันที่สาม

เธอบอกก็คือไม่อยากวุ่นวายอะนะ
อยากจะให้จบลงไม่ดีไม่อยากมีปากเสียงอะไรนะ

แต่ก็บอกไว้ว่าคราวหน้าอย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกนะ

คือมันไม่ใช่แค่แบบเออนิดเดียวเองเขาคงเข้าใจแหละ

คือคือตัวช่างเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะรู้หรือเปล่า
บางทีไม่รู้ว่าเผื่อเจ้าของบ้านบอกว่าอ๋อขอเรียบร้อย

แต่ตัวเจ้าของบ้านเพื่อนบ้านอะ